ทีมงานของเราเดินทางไปหา
ทีมนี้น่าสนใจนะครับว่ารักไข้กลมเกลียวกันมาก

อันนั้นน่าจะแกล้งกันสนุกมากนะครับ
กับเกมการแข่งขันที่เราจัดเอาไว้

ก็คือการเตะบอลโดยที่มองไม่เห็นนะครับ

ทีมใดจะกำชัยแล้วก็เห็นมุมมองความน่ารัก
ความสามัคคีในทีมนี้อย่างไรบ้างครับ ฟุตซอล Challenge สุดป่วน สุดฮามาแล้วจ้า วันนี้ถึงคิวโต๊ะเล็กปลาตีนเริงร่า สมุทรสาครคอนคอน กติกาก็ easy มาก ๆ ครับ แบ่งออกเป็น สอง ทีม ทีมละ สาม
คน แต่ละคนเตะได้แค่คนละสองลูกก่อนเตะต้องปิดตาและหมุนสามรอบถ้วน ใครแพ้เราพร้อมดูแล
ด้วยขนมปลอบใจกันด้วยล่ะครับ
โอ้โหมาถึงก็หมุนเลย

หลงทิศหลงทางไปหมดแล้ว
แน่โชว์สเต็ปเท้าเข้าไปอีก
เอายิง ยิงอีก ยิง
โหยิงไปไหนล่ะครับพ่อ
ต่อกันด้วยทีมลูกตะตูสิทธิชัย

โอ้โหหมุนไปครับ
แม่ตั้งหลักได้ดีได้ดี
โอ้โหชนเสาไปเต็มเลย

สรันชื่นใจชื่นใจ
อ้าวมึนมึนไหมลูกพี่
ส่วนทางเพื่อนนี่ก็เชียร์กันจริง
เอามามาขวาขวา
ยิงหาเพื่อนทำไมล่ะเนี่ย
ชายหนุ่มสเต็ปเท้าไฟ
แน่ๆมีวัดระยะกันด้วย
ความหวังของทีมลูกตะตูลัทธพล
นี่แค่เริ่มต้นครับเพื่อนๆก็จัด

ครับพ่อทางนี้ โอ้

นี้ พรุ่งนี้ก็หาบอลไม่เจอหรอกครับ
คน รอบแรก

รอบสองครับ มาถึงโค้ชก็มา
มุนกันเองเลย วืดหนึ่ง
โอ้อาวืดสอง

มากันที่สิทธิชัยครับแม่ลูกนี้สิทธิชัยยังไง
รันขวัญใจมหาชนมหาชน
ยังยังแกล้งเพื่อนอยู่อีก
นั่นสรันรู้ทันแล้วนะนั่น เก่งมาก
ยิงยิงยิงให้เพื่อนทำไมล่ะเนี่ยปะโถ
ต่อกันด้วยครูดิตครับ
ยิงเข้าไปแล้วครับลูกนี้
มาถึงคนสุดท้ายรัฐพล
ชนะทีมลูกตะตูไปหนึ่งประตูต่อศูนย์

เกมจบแต่กองเชียร์ไม่จบ
เตะเข้าประตูทั้งสองทีมต้องกินขนม
แต่ถ้าเตะไม่เข้ากองเชียร์ต้องรับโทษแทนผลจะเป็น
ยังไง ไปดูกันเลยครับ อ้าวแกล้งกันเข้าไป แกล้งกันเข้าไป วันนี้ยังไงก็ไม่ได้เตะ หมดเวลาแล้วพ่อ

กินขนมไปคนละเม็ดเลยครับ

ก็ ก็เข้ามาเพื่อเป็นเป็นสีสันของทีม

ก็ต้องไปแก้ปัญหานั้นนะครับนะก็ต้องมีสาวๆใกล้ๆอย่างเงี้ยเปิดตาแล้วก็เตะอาจจะเข้าครับผม
ในเร็วนี้นะครับเห็นบอกจะเปลี่ยนชื่อเป็นสิงห์สมุทรสาคร เอฟ ซี ก็เลขที่สองติดตามกันได้โปรแกรมนะครับเน้นย้ำในช่วง Sport Countdown นะครับเดี๋ยวเราติดตามกันได้โดยเฉพาะเรื่องของการแข่งขันเลขที่สองโปรแกรมเลขที่สอง
ที่ ห้า กันยายนนะครับวันพุธนะครับ
โปรแกรมถ่ายแล้วสดเป็นอย่างไรลองดูกันนะครับ
คู่ถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐนะครับ
ในเวลาบ่ายสองเวลาเดิมเลยนะครับ
แต่เน้นย้ำว่าเป็นวันพุธที่ ห้า กันยายนก่อนนะครับ

แล้วก็เวลาที่เหลือสี่โมงเย็นศรีสะเกดนะครับ

ก็คือเอาโปรแกรมนัดสุดท้ายของเล็กแรกเนี่ย
หมุนกลับมาแล้วเตะย้อนขึ้นไปนะครับ

แล้วก็อีกสี่คู่นะครับเตะครบเลยนะครับ

การท่าเรือพบกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต

สุรธานีจะพบกับกรมทางหลวงครับ

ติดตามไฮไลท์สุดมันของการแข่งขันในช่วงเล็กแรก

ผมก็ยังรายงานตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับ

เดี๋ยวต้องดูโปรแกรมหลังจากปิดซีซั่นว่า

อยู่ที่แฟนรายการช่วยกันนะครับ
เพื่อต่อยอดไปถึงการแข่งขันระดับโลก
นักกีฬาของเรานั้นสร้างชื่อเสียงอย่างต่อเนื่อง

โปรดติดตามตอนต่อไป